เป็นผลงานของตำรวจบุรีรำ

คือเดี๋ยวนี้คนร้ายเขามีวิธีในการซุกซ่อนยาเสพติดยาบ้า

แต่ว่าตำรวจจับได้นะคะเป็นนุ่มเชียงรายค่ะ
ยาบ้าในเต้าหู้จากภาคเหนือไปส่งเพื่อนขายต่อที่บุรีรำ
นี่แหละค่ะเป็นนาทีรวบตัวนายสมศักดิ์ถลายกลางดอน

เป็นชาวตำบลบ้านยางจังหวัดบุรีรำ
แล้วก็นายสมชายขวัญเอี่ยมเจริญ
ชาวอำเภอแม่สวยจังหวัดเชียงรายค่ะ
ก็ไปรวบได้ที่ห้องพักเบอร์สอง เก้าวิลารีสอร์ท
ได้ของกลางยาบ้าตรวจพบในห้องพักเกือบสองร้อยเมตร
นำตัวสองคนไปตรวจปัสสาวะก็แน่นอนล่ะค่ะ
เป็นสีม่วงทั้งคู่ก็เลยนำตัวส่งพนักงานสอบสวน
สพเมืองบุรีรำดำเนินคดี
ถามนายสมชายนายสมชายยอมรับสารภาพค่ะว่า
ยาบ้าที่เจอในห้องเนี่ยเป็นยาบ้าที่เตรียมเอาไว้ให้กับนายเชิดศักดิ์
ผู้ชายอีกคนนึงที่จะเอาไปขายให้กับลูกค้าในพื้นที่บุรีรำ

ตัวเองรู้จักกับนายเชิดศักดิ์คนนี้ตอนเข้ารับการบำบัดยาเสพติด
พอออกมาแล้วก็ชวนกันไปขายยาบ้าค่ะ

ซึ่งนายสมชายเนี่ยจะเป็นคนนำยาบ้ามาจากภาคเหนือ
โดยสารมากับรถประจำทางแล้วก็ซุกซ่อนมากับเต้าหู้ยี้ของชาวเขา
หลีกเลี่ยงการตรวจค้นของเจ้าหน้าที่
ก็จะนำส่งให้ลูกค้าส่วนหนึ่งที่จังหวัดนครราชศรีมาด้วย
ส่วนอีกส่วนหนึ่งก็จะนำไปส่งให้นายเชิดศักดิ์
ซึ่งก็ขายได้ประมาณ สามสี่ เดือนแล้วค่ะ
โดยกลุ่มคนเหล่านี้เนี่ยเขาจะเปิดรีสอร์ทเป็นที่พักอาศัย
ตำรวจก็บอกว่าเดี๋ยวจะขยายผลตามจับเครือข่ายที่เหลือต่อไป
เพราะว่าผู้ต้องหาเนี่ยนำยาบ้าต้นทุนต่ำกว่ารายอื่นไปจำหน่าย
โดยราคาอยู่ที่เม็ดละ ห้า บาท แล้วเอาไปจำหน่ายเนี่ยราคาเม็ดละ แปดสิบถึงหนึ่งร้อย บาท
เลยคิดว่าน่าจะต้องมีเครือข่ายรายใหญ่อยู่เบื้องหลังแน่นอน
อย่างนั้นราคาจะไม่ต่ำขนาดนี้